วัดขอนแก่นกันค่ะคุณผู้ชมจังหวัดนี้เนี่ยนะคะเขามีการจัดงานขึ้น
เป็นการรณรงค์เรื่องความรู้ความเข้าใจเรื่องของเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ
แล้วก็มีการจัดขบวนพาเรทเปิดงานที่เราอยากจะให้ดูเนี่ยมันคือขบวนพาเรทของพี่น้องชาวหมอลำในจังหวัดขอนแก่นมากันเต็มเลยค่ะ
แปดคณะยิ่งใหญ่อลังการมากจริงค่ะ
ดูสิยังสวย
โอ้โหมันมากคือนี่ขบวนหมอลำหรือว่าคานิวัลที่บราซิลครับเนี่ย เห็นไหมสวยงามมากยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
คุณชนะถามเนี่ยมันเป็นขบวนพาเรทหมอลำจริง
งานนี้จัดขึ้นที่ถนนเหล่านาดีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ดูเขาเด้งกันดิครับกลัวไม้ดัมเบเยอร์เนี่ยมันจะหักเหลือเกิน
อันนี้เนี่ยจัดขึ้นก็คืองานแข่งขันมหากรรมกีฬาหมอลำ
เสียงแคนเกม สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ
ก็มีคณะหมอลำชื่อดังทั้งในจังหวัดขอนแก่นแปดคณะ

พร้อมกับขนทีมงานมาทั้งคณะร่วมพันคนนะคุณ

ใช่ค่ะโดยในการแข่งขันก็จะมีกีฬาทั้งหมดสองประเภท
ก็คือกีฬาวอลเล็บบอลและชักเกยอร์นะคะ
แต่ที่มันเป็นไฮไลท์สุดของงานนี้มันก็คือเนี่ยคุณ

ใช่มันคือขบวนพาเรทที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็อลังการมาก

โอ้โหคุณดูสินกมาทั้งสวนสัตว์เลยค่ะ
แล้วดูนี่ครับแต่ละคน

จัดเต็มมาหมดเสื้อผ้าหน้าผมขทงคาทาติดผู้กันมาแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคะ
ก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมที่ชมอยู่ริมถนนได้
ผู้ชมนี่อยากจะลุกเข้าขบวนไปด้วยเลยนะคะคุณ
สำหรับการแข่งขันมหากรรมกีฬาเสียงแคนเกม สองพันสิบ
เขาจัดขึ้นเพื่อจะให้บุคลากรในวงหมอลำ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายรักชายแล้วก็เป็นสาวประเภทสองด้วย
และก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ความรู้ความเข้าใจ
แล้วก็ส่งเสริมความสมัครสมาธิสามัคคี
และสร้างความสัมพันธ์ให้กับคณะหมอลำในจังหวัดขอนแก่น ครับ
ส่วนในการแข่งขันกีฬาเขาก็จะมีถ้วยรางวัล
และของรางวัลอื่นอีกมากมายมอบให้กับทีมที่ชนะด้วย
ภายในงานนี้ก็มีอุปกรณ์ในการป้องกัน
สำหรับการมีเพศสัมพันธ์ที่ได้รับมาตรฐาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมงานด้วยนะคะ
ตามโครงการยุติปัญหาเอสของประเทศไทยค่ะ
งานนี้สีสันมาเต็มคนเขาน่าจะให้ความสนใจเยอะ
ยิ่งให้ความสนใจเยอะแบบนี้ก็สามารถเผยแพร่ความรู้

และที่สำคัญเนี่ยคือสาวประเภทสองหรือว่าคณะหมอลำเนี่ย
เขาคอยสร้างสีสันคอยสร้างความสุขให้กับพวกเราอยู่แล้ว